หลายคนอาจจะจำชื่อครูบอลได้
ครูบอลเป็นครูข้ามเพศ

คือเกิดเพศสภาพเกิดมาเป็นผู้ชาย

แล้วก็เคยออกมาเรียกร้องถึงสิทธิ์ในการที่ว่า
อยากที่จะให้แต่งตัวได้ตามตามที่อยากเป็น
เหมือนกับว่าก็คือแต่งหญิงไปสอนอะไรอย่างนี้

ปรากฏว่าล่าสุดครูบอลออกมาร้องเรียนขอความยุติธรรมอีกแล้ว

กลั่นแกล้งจากครูที่ประเมิน

กลัวว่าตอนนี้จะโดนให้ออกจากการเป็นครู

อืม นี่คือนายอุกฤษจัดสนามหรือว่าครูบอลนะคะ ครูข้ามเพศโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์
ก็คือก่อนหน้านี้ครูออกมาร้องเรียนบอกว่าบุคคลที่เป็นแบบคุณครูเป็นคนข้ามเพศเนี่ย
ไว้ผมยาวมาสอนได้ไหมนุ่งกระโปรงไปสอนหนังสือได้ไหมจนเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
คราวนี้ครูบอลออกมาบอกว่าถูกผู้บริหารแล้วก็ครูที่ประเมินครูผู้ช่วยกลั่นแกล้งค่ะ
มีการทำเรื่องร้องเรียนหาว่าเธอเนี่ยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสบ้างล่ะ
ดื่มสุราในโรงเรียนบ้างล่ะ ล่าสุดทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นฐานขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐเนี่ยนะคะ
มีหนังสือให้ชี้แจงข้อร้องเรียนภายในห้าวัน
ครูบอลบอกว่าครูบอลไม่ได้มีพฤติกรรมตามที่

แต่ก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าการประเมินครูผู้ช่วย
ถ้าหากว่าไม่ผ่านการประเมินครั้งที่๒
เธอจะถูกปรับให้ออกจากราชการ
เลยอยากจะมาขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะ

เขาไม่ให้แต่งกายเป็นเพศสภาพ ครับ
ซึ่งมันขัดขัดต่อสิทธิของเรา
พอเรารู้สึกว่างั้นเราแย้งเขาโดยการปฏิบัติ เราได้แต่งกายเป็นเพศสภาพ
ต่อมาหลังจากเราขัดเขาโดยการปฏิบัติแต่งกายแบบนี้
ก็ อันนี้หนูคิดว่าเขาคงจะมีลักษณะ ที่จะเพิ่มความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ก็จะมีการกล่าวหา หรือว่าพูดพูดใส่ร้ายเราก็มีนะคะ
ดังเช่นที่เขาออกมาเป็นหนังสือ ว่ากล่าวตักเตือนบอกว่า
อะไรต่างที่ออกไปตามข่าวนะคะที่ บอกว่านำแฟนมาอยู่แล้วมีการทะเลาะ
วิวาทกันอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือคนนั้นคนนี้
ซึ่งมันก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นจริงในวันนี้
ครูบอลก็บอกนะคะว่าจะยืนยันจะยังคงแต่งหญิงแบบนี้
สอนหนังสือตามปกติแหละเพราะครูบอลบอกว่ามันคือสิทธิ
ที่เธอในฐานะมนุษย์คนหนึ่งสามารถกระทำได้
แล้วก็อยากจะเดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรมเพื่อปกป้องสิทธิของตัวเองนะคะ
คือเรื่องนี้มันยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่แหละเนาะว่า
จะจะยังไงแต่ก็อย่างที่บอกถ้าเราอยากจะก้าวตามโลกให้ทันเนี่ย

ถกกันดูอันไหนเหมาะสมอันไหนไม่เหมาะสม

สภาพไหนก็เป็นสิทธิ์เท่าเทียมกันแหละนะครับ